สวัสดีค่ะสวัสดีครับ

วันนี้วันคริสต์มัสเอ้าทำไมไม่แต่งตัวอีกอะ
เป็นซันต้าน่ะเหรอมีคนบอกให้มีคนจะมาจ้างผมไปนะ
ผมบอกได้เหรอผมหน้าตาฝรงฝรั่งอะไรอย่างนี้หรือเปล่า

หุ่นคุณได้มากเลยแค่คุณใส่สีแดงก็เหมือนแล้วไม่ต้องอะไรมากมาย

ได้อยู่เดี๋ยวรับจ๊อปได้ช่วงเย็นเดี๋ยวพาไปนะจ๊ะ
ก็ขอให้คุณผู้ชมมีความสุขทุกคนในช่วงของวันเวลาคริสต์มัสแบบนี้
แล้ววันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่หลายคนหยุดอยู่บ้านนะคะทำยังไงคะ
ดูรายการตลอดข่าวด้วยค่ะถูกต้องค่ะ

โอ้ยมีสิไม่มีได้ไงของคุณนี่อะไรก่อน
แต่ถ้าลองมารักกับฉันคุณจะเป็นคนสำคัญของฉันคนเดียว

เหลือเกินนะ ไม่มีแบบอะไรฟุ้งฟิ้งให้เลยเหรอ?

แต่ผมนี่สิไม่มีอะไรเลย

เอาข่าวแรกคุณผู้ชมหน้าหนาวแบบนี้
เดี๋ยวจะพาไปดูดอกไม้สวยงามกันหน่อย
จะพาไปเมืองเหนือเลยก็คือเชียงใหม่นะครับ

รามเลยนะคะดอกไม้ช่วงนี้หน้าหนาว

ครับนี่แหละก็คือทุ่งดอกดาวกระจาย

เขาบอกว่าปลูกไว้เพียบแทบไม่มีที่เดิน
เขาบอกว่าบานสะพรั่งกว่าสามล้านต้นครับ
บนพื้นที่กว่าสามสิบไร่ สามล้าน
ประมาณเอาแหมมานั่งนับก็ไม่ต้องทำอะไรกินแล้วล่ะน้องใบตอง
อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับ

พากันเข้าไปเที่ยวชมแล้วก็ถ่ายรูปกันอย่างสนุกสนานเลยทีเดียว
ยิ่งในช่วงนี้นะครับเขามีงานเทศกาล
หนาวนี้ที่เมืองแกนครั้งที่เจ็ดครับ
จัดตั้งแต่ในวันนี้นะครับไปจนถึงวันที่สามมกราคมปีหน้า

ก็เปิดให้ประชาชนนะครับได้เที่ยวชมฟรี

โดยจะเน้นเป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม
และเชิงเกษตรนะครับเนื่องจากพื้นที่นั้น
เหมาะสมในการทำเกษตรตลอดทั้งปี
ซึ่งในปีนี้คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาเข้าชมงานนะครับ

ไปกันเยอะแบบนี้อยากจะแนะนำนิดนึง
อะไรที่เขาเป็นธรรมชาติอย่างเช่นดอกมงดอกไม้

ถ่ายรูปได้อย่างเดียวนะคะช่วยกันอนุรักษ์ด้วยนะคะ

ก็มีประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะ
เข้าไปชมความงามของพันไม้ต่าง
ภายในงานมหัศจรรย์พันไม้ถวายอาลัยพ่อหลวงกันอย่างคึกคักเลยค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นการท่องเที่ยวรับลมหนาวท่ามกลางดอกไม้สวยงามบานสะพรั่งอย่างที่เห็นอยู่นะคะ ครับ
โดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นแลนด์มาร์คก็คือโซนที่ใช้ชื่อว่านกยูงรำแพนคู่หอแคนหลวง

ใช่แล้วเขามีหอคอยให้ขึ้นไปดูจากด้านบนด้วย
ใช่ค่ะลักษณะจะคล้ายกับนกยูงที่กำลังรำแพนหางอยู่นั่นเองนะคะ
ก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเลย

ทั้งยังมีการเพิ่มดอกไม้เมืองหนาวในโซนซุ้มถวายอาลัยพ่อหลวง
เพื่อสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะ
งานนี้ค่ะจัดขึ้นภายในสวนสุขภาพบึงทุ่งสร้างเขตเทศบาลนครขอนแก่นค่ะ
จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ
ซึ่งจนถึงขณะนี้ค่ะมียอดนักท่องเที่ยวเข้าชมงานมากกว่าหนึ่งแสนคนแล้ว

กว่าของคุณอีกดิฉันเอามาบัฟค่ะบอกเลย
มากกว่าการจัดงานทั้งสามครั้งที่ผ่านมาของเขานะคะ
แล้วก็คาดว่าเมื่อถึงวันสุดท้ายของการจัดงานก็คือวันที่สามมกราคมปีหน้า
จะมีผู้เข้าชมงานมากกว่า สามแสน คนเลยทีเดียว อันนี้คือคาดเอาไว้นะคะ เดี๋ยวไปฟังผู้จัดงานกันค่ะ
คาดว่าเป้าที่ตั้งเอาไว้เนี่ยไม่ต่ำกว่า สามแสน คนเนี่ยคงจะถึงแน่ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานมหัศจรรย์พันไม้ถวายอาลัยพ่อหลวงที่บึงทุ่งสร้างจังหวัดขอนแก่นนะครับ ระหว่าง สิบเจ็ดถึงสาม มกราคมเราเข้าใจว่าเราคาดว่าหลัง สาม มกราคม
ศบาลยังจะมีดอกไม้อีกส่วนหนึ่งที่จะเติมเพื่อให้พี่น้อง
ประชาชนได้ชมต่อไปหลังวันที่สามมกราด้วยซ้ำไป ไปอีก ที่หนึ่งไปจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ค่ะ

โอ้โหเขาบอกว่าบานสะพรั่งมากในช่วงนี้นะครับ
ทุ่งดอกทานตะวันนี่ผมไม่ค่อยชอบไปเท่าไหร่

เขาบอ กว่าหน้าผมหรือดอกทานตะวันอันไหนใหญ่กว่ากันอ้าว
อันไหนบานกว่ากันต้องใช้คำนี้ค่ะ

ค่ะแปลว่ามีความสุขนะครับ

เป็นศูนย์การเรียนตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียน
ราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสาม อำเภอ นครไทย จังหวัดพิษณุโลกครับ ค่ะ
ที่ตรงนี้ครับเป็นทางผ่านของนักท่องเที่ยวนะ
ที่เขานั้นจะขึ้นไปยังอุทยานแห่งชาติภูหินร่องก้า
เป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดพิศนุโลก
ก็ทางทางผ่านก็เลยต้องแวะเที่ยวชมกันหน่อยนะครับ
ผู้อำนวยการโรงเรียนเขาบอกว่าปลูกต้นดอกทานตะวันเนี่ย
เพื่อที่จะผลักดันให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรกรรมของโรงเรียน
ซึ่งทุ่งทานตะวันแห่งนี้นะครับจะออกดอกบานสลับกันไป
จนถึงช่วงปลายเดือนมกราคมปีหน้า
และหากใครมาแวะถ่ายภาพเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกก็ควรจะมาช่วงเช้าหน่อย
เพราะว่าจะเป็นช่วงที่ดอกทานตะวันเนี่ยบานสวยงาม
อีกทั้งอากาศยังเย็นสบายอีกด้วยนะ
คือถ้าเป็นช่วงบ่ายอากาศอาจจะค่อนข้างร้อนนิดนึง
แล้วก็ดอกทานตะวันก็อาจจะแบบว่าเหี่ยวแล้วนิดนึง
เพราะว่าโดนแสงแดดจัดมาก

ที่มีการจัดงานดอกไม้สวยแบบนี้เกิดขึ้นในช่วงหน้าหนาวนะคะ
ลองไปดูกันได้หรือว่าใครที่ไปจังหวัดไหนเนี่ย
ก็ส่งข้อความผ่านทางไลน์มาบอกเราก็ได้ว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวอันไหนบ้าง
ที่มีดอกไม้สวยเมื่อสักครู่ดิฉันแอบอ่านไลน์ก็มีคนบอกว่าอยากไปเที่ยวชมงานเหมือนกัน
ก็ไปกันได้นะครับแล้วก็ใครที่ไปมาแล้วไลน์มาหน่อยแนะนำกันหน่อยว่ามีที่ไหนที่น่าสนใจบ้าง
ใช่แล้วค่ะในช่วงคริสต์มัสแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราพาไปดูอะไรต่างที่มันเกี่ยวกับเทศกาลคริสต์มาสกันหน่อยดีไหม
เริ่มกันที่ที่แรกเลยคุณผู้ชมค่ะที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเขามีการทำบิงซูคุณรู้จักไหมบิงซู บิ
ใช่ไหมบิงซู ถูกต้องเป็นน้ำแข็งใสนั่นเอง มันเป็นขนมหวาน
ก็คือรูปมนุษย์หิมะนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็อีกที่หนึ่งนะคะมีการแกะสลักลายผมนี่มีการถ่ายผม
เดี๋ยวพาไปดูการแกะลายผมก่อนต้องใช้ฝีมือมากเลยนะคะ

บอกเลยว่ารายละเอียดมันค่อนข้างเยอะมาก
คือถ้าพลาดนี่ต้องเปลี่ยนหัวใหม่เลย
เดี๋ยวนะเปลี่ยนหัวใหม่คือ
ไม่ได้ต้องใช้ความชำนาญพลาดไม่ได้นะคะ

คุณนบพรเชื้อประยูนหรือว่าช่างบุ๋มเจ้าของร้าน
เหลาหัวบายบุ๋มสาขาสองนะคะ
ซึ่งร้านตั้งอยู่ในแหล่งหัฐกรรมไม้แกะสลักบ้านถวายอำเภอหางดง
เขาบอกว่าในช่วงนี้ค่ะมีลูกค้าเริ่มที่จะให้มาแกะลายผม
เป็นรูปหน้าซันตาครอสบ้างเป็นรูปตุ๊กตาหิมะ
บ้างจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันนะคะ
เพื่อต้อนรับเทศกาลคริสต์มัสในจังหวัดเชียงใหม่ช่วงนี้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงเจ้าของร้านกันดูสิ
ช่วงนี้ก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นแกะเลขรัชกาลที่เก้าครับผม
เพราะร้านของเรานี่ตัดฟรีแกะฟรีในเลขราชการนะครับ
แกะออกมาก็เหมือนซันต้านะ อันนี้เหมือนกว่า
แนะนำนิดนึงก็คือเติมสีลงไปด้วย เออมันจะยากไป
ถ้าสีแดงไม่ต้องเติมนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวมีเลือดซิบออกมา
เอาไปดูขนมหวานที่เห็นอยู่นะครับเขาเรียกว่าบิงซูหรือว่าน้ำแข็งใสสไตล์เกาหลีนี่แหละ
บิงซูรูปสโนแมนนะครับกำลังเป็นเมนูที่ได้รับความนิยมอย่างมาก
จัดเตรียมเอาไว้เพื่อรองรับเทศกาลคริสต์มัส
ควบคู่กับเมนูคับเค้กรูปต้นคริสต์มัสสวยงาม
ซึ่งมีลูกค้าก็มาจำนวนมากเลยทีเดียว
สั่งรับประทานกันนะครับ เพื่อที่ จะถ่ายรูปเป็นเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกแถมยังขอถ่ายเซลฟี่กับเจ้าของร้าน เขาบอกว่าชอบมากที่จะถ่ายกับเจ้าของร้าน เพราะว่าเจ้าของร้านเนี่ยนะเขาหล่อมาก โอ้โห มีดีกรีนะ เป็นนายแบบมาก่อนอีกด้วย เอ้าเดี๋ยวดูหน่อย โค่ะ อะไรนะ ไหนคะ คนไหน ดูหน้าเจ้าของร้านนะคะ ไม่ดูบิงซู แล้วค่ะ ค่ะ ไม่ ไม่ดูบิงซูแล้วค่ะ บิงซูเริ่มไม่ค่อย น่าดูแล้วค่ะ อ้อ่านยังไงนะน้องใบตอง จะดูแต่เจ้าของร้านอย่าง เดียวเลย
อยากดูเจ้าของร้านเดี๋ยวมีภาพให้ดูแน่นอน

นอกจากนี้นอกจากเจ้าของร้านจะหล่อแล้วก็อาหารอร่อย

อย่าเดินผ่านสิใจคอไม่ดีเลย
แหมคุณนี่มันใจละถวยง่ายเหลือเกิน

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปลิ้มลองกันได้สำหรับร้านนี้นะครับ
เห็นว่ามีคับเค้กเป็นรูปของต้นคริสต์มัสด้วยเมื่อสักครู่นี้สีเขียวนะ
ก็เป็นอีกไอเดียเก๋นะที่แบบหลายร้านน่าจะมีการปรับเปลี่ยนในช่วงคริสต์มาสแบบนี้ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวค่ะช่วงหน้ารับรองว่าเรื่องราวสนุกของเรายังมีอีกเพียบเลยสักครู่ค่ะ
เอามา